เป็นไฟไหม้เลยค่ะที่เป็นไฟไหม้ปริศนา

กรณีที่เกิดขึ้นที่ทางภาคตะวันออก
คือจังหวัดจันทบุรีอำเภอแก่งหางแมวนั่นเอง
บ้านสี่หลังสลับกันไฟไหม้เลย
ทีนี้เมื่อวานค่ะทางจังหวัดเขาก็มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

โดยทางด้านผู้ว่าเนี่ยก็มอบหมายให้กับนางการเปรมปรีชิตานนท์
รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะคะ

ก็มีตัวแทนทั้งจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาน

มาประชุมกันมาหารือกัน
หาสาเหตุหน่อยซิว่าไฟไหม้บ้านทั้งสี่หลังที่เขาเป็นญาติกันเนี่ย

ซึ่งมีบ้านของนายเสถียรสังคธรรม
แล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นบ้านญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยสำรวจธรณีประยุกต์
วิชาวิทยาศาสตร์พื้นพิภพ
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย

ไปสำรวจใต้พื้นดินของบ้านทั้งสี่หลัง
ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่

ก็เจอรอยแตกของแผ่นหินชั้นใต้ดิน
ที่มันอยู่ลึกลงไปประมาณนัก สามสิบถึงห้าสิบ เมตร
แต่ก็ยังไม่ละเอียดพอนะคะ
ดังนั้นจึงต้องหาข้อมูลจากหลายฝ่าย
เลยประสานให้กับทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยเข้ามาช่วยหน่อยซิมาขุดเจาะดูซิรวมถึงให้กรมทรัพยากรธรณีเนี่ยมาตรวจสอบหน่อยเอาเก็บดินข้างล่างที่เจาะขึ้นมา
ไปตรวจสอบหน่อยว่ามันมีค่าอะไรยังไง
แล้วก็ให้ทางกรมควบคุมมลพิษ

ก็พบสารไวไฟระดับสาม

จะมีการประชุมจะมีการหารือ
แล้วก็กำหนดวันที่จะเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
เขานัดหมายกันไว้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม

เพราะว่าตอนนี้เจ้าของบ้านทั้งสี่หลังเองก็ไม่สบายใจ
อยากรู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะว่ามันก็มีข้อคอรหาในสังคมเยอะเหมือนกัน

ซึ่งทางเจ้าของบ้านเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้จุด
เจ้าของบ้านก็บอกกินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกันฮะ
วันต้องมานั่งดูว่าจุดไหนที่จะมีไฟลุกไหม้ขึ้นมานะครับ